หลายคนนะพูดกันจนติดปากว่าอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุเนี่ย

ใช่ค่ะของตัวเราเองด้วยของคู่กรณีด้วยหรือของใครก็แล้วแต่นะคะ
จันทบุรีค่ะมีคุณแม่ลูกสองขี่มอเตอร์ไซค์มา
ซ้อนกันมาสามคนเลยแล้วปรากฏว่าจังหวะที่ขี่อยู่เนี่ยนะคะ
มีกระบะคันหนึ่งจะเลี้ยวเข้าซอยกลายเป็นการเลี้ยวตัดหน้ากัน
ชนกันค่ะแม่เนี่ยหัวฟาดพื้นอย่างแรงเลยคุณผู้ชมดูเนี่ย
เดี๋ยวรถจะมาทางขวาของจอนะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
คือมันเป็นจังหวะเฉียวชนอะนะคะ
ซึ่งรถกระบะสีขาวคันนี้กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยอยู่แล้ว
ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่จักรยานยนต์สามแม่ลูกขี่มาพอดีค่ะ
แม่เป็นคนขี่ลูกสองคนซ้อนท้ายไว้นะคะ
แม่เนี่ยพอถลายลงไปที่ถนนแล้วเนี่ยหัวฟาดพื้นแน่นิ่งไปเลย
เพราะดีที่ลูกสองคนได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน

แต่ที่น่าสลดก็คือภาพ
ตอนที่แม่ลงไปกองกับพื้นแล้วก็แน่นิ่งไป
เห็นไหมคะเห็นเด็กคนนึงไหม
ปีนขึ้นไปบนตัวแม่แล้วเขย่าเรียกแม่นั่งร้องไห้ค่ะ

ซึ่งความเห็นชาวเน็ตเขาพูดกันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าขอให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์นะ
ซ้อนสามก็อันตรายแล้วแต่เราก็พอเข้าใจได้บางคนมันมีความจำเป็นจริง
ไม่ได้มีรถยนต์ไม่ได้มีเงินมากมายแต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ
ไม่มีใครสวมหมวกกันน็อกเลย แม่เองก็ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกนะคะ ครับ
เพราะฉะนั้นขอเตือนเลยนะคะคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ทุกคนเลย
อย่าคิดว่าไม่เป็นไรอย่าคิดว่ามันไม่เกิดกับเราหรอก

แป๊บเดียวก็มีโอกาสเกิดได้เพราะอุบัติเหตุมันเกิดได้เสมอแล้วเนี่ยค่ะ
จังหวะที่หัวกระแทกพื้นคือมันชัดเจนมากนะคะ
ยังอยู่ที่จันทบุรีค่ะมีอีกหนึ่งเหตุการณ์หน้าหวาดเสียวกว่าอีก

กระบะสี่ประตูกำลังจะขับข้ามสี่แยก

แต่ว่าพอถึงกลางถนนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิปไปเมื่อสักครู่นี้
มอเตอร์ไซค์เนี่ยถลายจากพื้นมาแต่ไกลแล้วอะค่ะ
ถลายมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็มุดเข้าไปอยู่ใต้กระบะเลย
ดีตรงที่เขาขับมาไม่เร็วเพราะถ้าขับมาเร็วปุ๊บ
ล้อหลังก็ไม่รู้ว่าจะเหยียบคนที่มุดเข้าไปอยู่ใต้ท้องหรือเปล่า
ซึ่งคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะถลายไปฟาดกับล้อรถกระบะอย่างแรง
แล้วตัวก็มุดไปติดอยู่ใต้ท้องรถด้วย
ที่ไม่ต่างจากคลิปแรกที่เราอยากจะเตือนซ้ำแล้วซ้ำอีกก็คือ
หมวกกันน็อกไม่ได้สวมเหมือนกัน

ไปถึงแยกคุณผู้ชมก็ต้องมองซ้ายมองขวาก่อน